นอกวงการด้วยนะคะน้องน้ำหวานเล่าให้เราฟังนะคะ
กระชุ่มกระชวยอีกครั้งค่ะแต่ไม่บอกนะคะ
ว่าเป็นแบบใครยังไงก็ตามแต่นะคะคือเป็นนุ่ม
ไฮโซนี่แหละคุณผู้ชมนะคะแล้วก็อยู่นอกวงการ
แล้วน้องน้ำหวานบอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ผลีผามแล้วนะคะไม่รีบค่ะ
ที่ผ่านมาหนูโดนมาเยอะมากจริงพี่
ก็ถามอีกนิดนึงน้ำหวานถ่ายแบบเซ็กซี่ลงไอจีเยอะมาก
แฟนไม่ว่าเหรอนางไม่ว่าเขาเข้าใจเพราะเราใส่นี้อยู่แล้วค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์กับไฮโซแชมป์แฟนเก่านะคะ
เลิกกันไปแล้วโอ้โหตอนเลิกก็เลิกไม่ค่อยสวยด้วยนะคะ

คุยกันได้อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ

จะบอกว่าก็คุยก็มีคนคุยแหละนอกวงการ ค่ะ
เราชอบคนนอกวงการมากกว่าใช่ไหม

แล้วก็ชอบคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
มีโอกาสจะเปิดตัว
คือหนูเป็นคนที่เอาจริงเวลาเลิกกับแฟนเก่าหนูก็คุยได้ทุกคน
แล้วก็คุยไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปคุณผู้ชมค่ะเออเธอก็เป็นดูแบบสวยแซ่บแรง